ลวดลายโครงหมวกที่ช่างนิยมปักนั้นจะต้องมีลักษณะโดดเด่นเห็นได้ชัดคือ ลวดลายแข้งสิงที่ทำให้หมวกมีความสวยงาม
และปักด้วยลวดลายลูกแก้วที่ล้อมตัวโครงหมวก ซึ่งช่างบางคนก็จะเรียกว่าลายรักร้อย เป็นการเสริมเพิ่มรายละเอียดของงานปักให้มีความประณีตงดงามมากยิ่งขึ้น
ส่วนวิธีการปักช่างจะปักลวดลายเหล่านี้ด้วยการปักดิ้นข้อ และปักถมด้วยดิ้นโปร่ง
แล้วค่อยปักตกแต่งรายละเอียดของลวดลายด้วยดิ้นมันเป็นลำดับสุดท้าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน